เห็นน้ำแบบนี้แล้วก็ต้องมีนี่เลยครับ มีพายพาย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาว่าพายเรือ ไม่ต้องใช้พายไม่พายหรอกเอาเท้าอะลาน้ำไป น่าจะ
มาะกว่า มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ก็โดน จัดการตกน้ำสิครับ ค่ะ ทำไมอะคุณเอาไม้พายมาทำอะไร เอามาพายเรือ พายเรือเดี๋ยวจะพาไปพายเรือกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็
เป็นแล้วก็ ถูกต้องหมุนติ้วติ้วติ้ว นี่แต่เขามีวิธีการพาย เป็นวงกลม พายเป็นก็ไม่ได้ไปไกลนะ

ทางอุทยานเขาลงมาพายโชว์ให้เห็นครับ

เป็นการทดลองความแข็งแกร่งของเจ้า

ครับ เอ้ไม้พายถ้าพายไม่ดีมันจะ หมุนอยู่อย่าง นั้นหมุนอยู่อย่างนั้น เออยืนได้ดิมันมีความแข็งแรงนะครับ เขาเอาเรือนี้น่ะมาบริการนักท่องเที่ยว ค่ะ เป็นวงกลมโอ้ยืนได้ด้วยอะ ว้าวค่ะ
อุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้นและตลาดน้ำสามโก้ในช่วงเดือนเมษายนที่กำลังจะถึงนี้ครับ
ชรผู้ดูแลอุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้นเนี่ยนะครับ
ว่าเรือกระด้งนี้นะครับเกิดจากไอเดียที่เจ้าหน้าที่ไปดูงานที่ประเทศเวียดนามที่นั่นเขา

คือจริงแล้วเป็นกระด้งถูกไหม
แต่เอามาดัดแปลงเป็นเรือแต่ให้ดูความแข็งแรงคงทนทนทานว่าใช้แทนเรือได้จริงนะ
อะแล้วทีนี้น้องใบตองคุณนิวนาว

เห็นแบบนี้แล้วคุณคิดว่าอาจจะบรรจุคนได้เพียงแค่คนเดียวหรือเปล่า

เฮ้ยได้กี่คนกันแน่ลองไปถามพี่เขาก่อนครับ
นะครับก็จะปลอดภัยนะครับ

แต่ถ้าเราสามคนอย่าเลยนะคุณนะดิฉันว่าคือน้องเขาสาม
น่าพาอยู่ แต่ถ้าเราสามคนน่ะ ค่ะ จมแต่คุณชนะแล้วค่ะ คือดิฉันไม่ลงดีกว่าขออยู่ข้างบนหรือว่าขอนั่งคนเดียวรู้สึกปลอดภัยกว่า แม่คุณไม่เคยได้ยิน
คำนี้ร่วมหัวจมท้ายมันต้องไปด้วยกันสิไหนก็จัดรายการมาด้วยกันแล้วสามคน

มันจะเป็น จมตรงกลางบึ้มลงไปเลย
คุณผู้ชมครับก็เป็นแนวคิดที่ถือว่า

ที่เป็นแนวคิดมาจากต่างประเทศผสมผสานกับวิถีชีวิตของคนไทยได้อย่างลงตัว

เพราะฉะนั้นรอกันอีกหน่อยนะในช่วงเดือนเมษายนนี้
ได้พายเล่นกันแน่นอนที่จังหวัดอ่างทองลองไปกันได้ครับ

เรือแบบนี้อาจจะไม่เคยเห็นจริง
เราไม่เคยลองด้วยอาจจะต้องใช้ทักษะอะไรพิเศษหรือเปล่า
แบบนี้ก็ต้องไปลองพิสูจน์ดูเขาอุตส่าห์จัดมาให้เราขนาดนี้แล้ว
อย่างคุณชนะก็มีไม้พายไว้แล้ว
อันนี้ไม่ธรรมดานะ โทรออกได้ด้วย มันคือ ยังไงคะ คุณเครียดอะไร เดี๋ยว ฮัลโหล

ฮัลโหลว่าไงฮะอะไรนะ เป็นอะไรเป็นอะไร
เอาออกได้แล้วถ้าไม่เอาออกเนี่ยก็จะ
อะไรนะไม่จ่ายค่าตัวเอาอีกแล้ว
ดิฉันนึกว่าโรงพยาบาลโทรมาหาคุณ

เดี๋ยวเอาจบรายการส่งตัวขึ้นรถเลย
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรจิตใจไม่ค่อยดีแปลก
ทำไมมันมีความเครียดอยู่ภายใน ให้ยืมโทรศัพท์ ให้ยืมโทรศัพท์ มันค่อนข้างจะเครียด อะไรนะ
อย่าพูดถึงเลย อย่าพูดถึงโทรศัพท์เลย โทรหาคุณแม่